มาดูเรื่องของแมงกระพรุนกันหน่อย
หลายคนชอบทานค่ะในชาบูในสุกี้

ยำแมงกระพรุนนี่อร่อยมาก
เที่ยงนี้แหละเอาแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
พอกลับบ้านมาปุ๊บเอาลวกน้ำปั๊บ จากเท่านี้มันเหลือเท่านี้
มันหดเขาบอกมันหดหายไปไหนแล้วพอเอาเคี้ยวดูอุ้ย
เคี้ยวยางเลยเขาบอกแบบนี้เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
นี่มันปลอมหรือเปล่าเขาก็เลยเนี่ยค่ะไลฟ์เลยนะคะ
ถ่ายคลิปไว้เลยทั้งหมดนะคะในช่วงที่เขาทำให้ดู
นี่นะครับ แมงกะพรุน แมงกะพรุนที่ไปซื้อในตลาดเช้าของสัตหีบ
ร้านใหญ่โตมาก มันเหมือนพลาสติกยางพาราหรือพลาสติก
มันมันมันมันยุ่ยมันมันไม่ยุ่ยมันเหนียวพลาสติกเลยก็ว่าได้ครับเนี่ย
เห็นไหมนี่นี่นี่คือพลาสติก นี่คืออยู่ในสภาพน้ำนะ
เห็นไหม เหมือนแมงกะพรุนมาก อ่านี่คือ อ่านี่คือลวกเสร็จแล้ว
คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะก็ถ้าเกิดทำให้สุกมันก็ต้อง
เล็กลง เออเอาแต่เขาก็สงสัยไง เล็กลงไหมล่ะเออหรือยังไง
ทำไมมันหดอะไรขนาดนั้นล่ะและที่เขาสงสัยมากก็คือ
ลักษณะพอเขาเอามือไปขยำไปจับจับเขาบอกว่า ทำไมมันแข็ง
แข็งมากกว่าที่จะกินได้ เขาก็ขยุมขยุมแล้วมัน
มันเหมือนพลาสติกเนอะ เออเขาบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนยางพาราเลยอะ
เขาบอกแบบนี้เนี่ยนะคะเขาเชื่อเลยนะตัวเขานะ
ที่เขาทำคลิปแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่านี่เป็นแมงกระพรุนปลอม
ก็เลยเอาคลิปลงมาโพสต์ในเฟซบุ๊กอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เกี่ยวกับอาหารการกิน
ลงไปหาคำตอบให้เขาหน่อยนะคะคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียปุ๊บค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ปั๊บเลยนะคะประหลัดอำเภอสัตหีบสาธารณสุข
เจ้าหน้าที่ฐานทัพเรือสัตหีบไปถึงทหารเลยอะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบลักษณะปูพรม ร้านขายแมงกระพุนนะคะ
ตลาดเช้าสัตหีบตรวจดูซิมีกี่แห่งที่ขาย
มีสี่แห่งด้วยกันค่ะแบ่งเป็นร้านค้าทั่วไปสอง
ร้านค้าส่งขนาดใหญ่สองตรวจสอบทางกายภาพเบื้องต้น
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงร้านเขาก็เอามือจับจับคลำเนี่ยนะคะ
บีบดูเป็นการตรวจสอบทางกายภาพ
เขาบอกว่าไม่พบนะว่ามันจะเป็นแมงกระพุนปลอม
แต่เพื่อความสบายใจค่ะเขาก็เลยเก็บตัวอย่างบางส่วนส่ง
ตรวจต่อนะคะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ก็ต้องรอผลการตรวจสอบแล้วค่ะประมาณเจ็ดวันด้วยกันนะคะ
ว่าสิ่งที่เขาไปพบไปเจอเป็นแมงกระพรุนปลอมหรือไม่
ส่วนบรรดาเจ้าของร้านทั้งสี่แห่งที่เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านทุกร้านเลยยืนยันว่าของจริงทั้งนั้นแหละที่เขาขายเนี่ย
แมงกระพรุนปลอมตามคลิปที่กล่าวอ้างแล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะ
บอกว่าแมงกระพรุนเนี่ยเมืองไทยหาง่ายมันมีเยอะมันจับง่าย
ราคาไม่แพงอะไรจะปลอมขึ้นมาทำไม
ถ้าปลอมมันน่าจะแพงกว่าด้วยซ้ำไปเขาบอกแบบนี้นะคะ
เอ้าเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยรอเจ็ดวัน
แต่คนนี้ไม่ต้องรอค่ะอาจารย์เดชดาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเจ้าของฉายาเจษฎาตาสว่าง
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เรื่องคนถ่ายคลิปแมงกะพรุนปลอมเนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกว่า ไม่น่าจะปลอมอาจารย์บอกเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะ
ดูจากสภาพแล้วหน้าตามันเหมือนแมงกระพรุนมาก
ถ้าใครจะปลอมขึ้นมาไม่น่าจะทำได้ละเอียดขนาดนี้
เฉพาะไอ้แง่งเล็กของมันเนี่ยมันมีคือรายละเอียดมันเยอะค่ะ
ไม่น่าจะทำได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปปลอมกัน
นอกจากนี้เรื่องของราคาอาจารย์ก็บอกว่าไปตรวจสอบเอาเองแล้วกัน
ว่ามันถูกหรือมันแพงเนี่ยนะคะ แต่อาจารย์ให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้
แม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าคลิปที่ปรากฏไม่น่าจะเป็นแมงกะพรุนปลอม
แต่อาจารย์ก็ให้ข้อมูลนะว่า ปลอมก็มี มีคนเคยทำมาแล้ว
แต่ที่ประเทศจีนเมื่อปีห้าเก้าตำรวจจีนไปบุกทลายโรงงานผลิตแมงกระพรุนปลอม
มณฑลเจอร์เจียงและมณฑลเจียงซูตอนนั้นได้ของกลางเป็นสิบตันเลย
เคยปลอม เคยมีปลอม แต่ไม่น่ามีตอนนี้ โอ้ อืม